ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชม
คือคุณอาของสาวท่านหนึ่งเสียชีวิตลง
แล้วกลับมาเข้าร่างพี่สาวของตัวเอง
เพื่อที่จะสื่อสารกับคนในครอบครัว
เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงไปดูค่ะ

อืมแซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวนี้นั่นลูกหลานทุกคนนี่
ตื่น ตื่นเจ้า เจ้าอย่ามาดูหลาย

พ่อเด้อ ขนลุกไป

บอกว่าอย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ

ต้องห่วงเด้อ เอออย่าห่วงเด้อ

นี่เป็นคลิปเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะ

เขาบอกว่านี่คือครอบครัวออยเองค่ะ
คุณอาของออยเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไป คนที่เห็นในคลิปที่กินข้าวอยู่เนี่ยคือพี่สาวของอาที่เสียชีวิตค่ะ ซึ่งพี่ส
ของคุณอาเป็นคนที่จิตอ่อนมากนี่พี่สาวของคุณอานะ ครับ
ก็เลยทำให้น้องชายที่เสียชีวิตสามารถมาเข้าร่างได้
คุณอาที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมาเข้าร่างพี่สาวนะคะ
ตั้งแต่วันแรกที่เสียเลยจนถึงวันนี้ก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว
มาตลอดมาทุกวันวันละสามรอบสี่รอบ
ใส่พระให้ก็ดื้อดื้อดื้อดื้อ
เพราะว่าตอนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ร่ำลาใครสักคนในครอบครัว
คือพอฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วเขาบอกว่ารู้สึกแบบว่า
รู้สึกสะเทือนใจนิดนึงเพราะว่าจากไปแบบไม่ได้ร่ำไม่ได้ลา
มันก็ทรมานใจอยู่นะคะก็ดูเหมือนว่าเขายังเป็นห่วง
ยังมีห่วงอยู่ห่วงแม้กระทั่งน้องหมาคุณเห็นไหม
ที่มีหมาอยู่ด้วยเรื่องนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะหลากหลายแง่มุม กันไปเนี่ยแซ่บอยู่บ่
บางคนบอกเพิ่งเคยเห็นค่ะบางคนบอกขนลุกเลย
คุณอานี่เสียชีวิตแล้วนะแต่กลับมาเข้าร่างพี่สาวของตัวเอง
คือคนที่โดนสิงร่างเขาไม่กระพริบตาเลย นะ

ใช่คือเขาแบบเหมือนไม่กระพริบตาเลยเหมือนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยอะไรแบบนี้
แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาในโอกาสนี้ด้วย
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปดูกันไปแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ